กรณีเป็นกิจกรรมที่กรมป่าไม้
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
เป็นการจัดกิจกรรมขึ้นเกี่ยวกับการรักน้ำรักป่านะคะเฉลิมพระเกียรติ
ส่วนที่จังหวัดพยาวมีกิจกรรมเช่นกัน
ซึ่งทหารร่วมกับพระสงฆ์สวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
พระครูอนุรักษ์บุรานันท์รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา
เจ้าอาวาสวัดลีตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ร่วมกับพลตรีวิรัตปัญจนนท์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบ
ค่ายขุนเงืองธรรมิราช
นำคณะนายทหารและครอบครัวค่ะสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ
ถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงครองราชเจ็ดสิบปี
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พันศา
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แล้วก็จะดำเนินไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้เลยค่ะ ครับ
ส่วนที่ศูนย์การเรียนรู้การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
จังหวัดสงขลาในหมู่ที่หนึ่งตำบลฉลุงอำเภอรัตภูมิ
กรมป่าไม้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
จัดกิจกรรมรักน้ำรักป่าและรักษาแผ่นดิน
โดยร่วมกันปลูกป่าถึง เก้าพัน ต้นนะคะ
เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าและพื้นที่สีเขียวให้กับป่า
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
อีกหนึ่งจังหวัดจัดกิจกรรมดีเช่นกันค่ะ
นครศรีธรรมราชขออภัยนะคะนครราชศรีมาค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด
เปิดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล

ด้วยการบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ
เพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์
ถวายเป็นพระราชกุศลตามโครงการสายโลหิตสายใจ
น้อมดวงใจบริจาคโลหิต
ถวายแม่ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สภานายิกาสภากาชาติไทย

ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ